ต่อมาก็มีวันครู เมื่อวานนี้พอ่ดิบพอดี เลยนะคะ ใช ค่ะ

เขาได้เล็งเห็นความสำคัญของครูและนักเรียน
ได้มีการสนับสนุนการศึกษาในด้านต่าง

รวมไปถึงมอบหลอดไฟฟ้าให้กับโรงเรียนในหลายๆแห่งเลยล่ะค่ะ
ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
ได้ร่วมสนับสนุนด้านการศึกษามาโดยตลอด
เนื่องจากเล็งเห็นความสำคัญของครูและนักเรียนเป็นสำคัญ
โดยเฉพาะการมอบทุนการศึกษาและสนับสนุนอาคารเรียน
นอกจากนี้สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
ยังจัดโครงการสว่างประหยัดกับสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
ที่มีการมอบหลอดไฟให้กับ สิบเจ็ด โรงเรียน
สังกัดสำนักงานประถมศึกษาเขตหนึ่งจังหวัดนนทบุรี
หวังให้เป็นส่วนหนึ่งในการรณรงค์การใช้พลังงานอย่างประหยัดและคุ้มค่า
ด้วยการสร้างค่านิยมและจิตสำนึกรักพลังงาน
โดยการเริ่มต้นจากเยาวชนในโรงเรียน

ในการเรียนการสอนและการทำกิจกรรมต่างเกือบตลอดทั้งวันค่ะ
ขณะเดียวกันนะคะสำหรับนักเรียนสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
ได้มีการเลี้ยงอาหารกลางวันแก่เด็กในหลายโรงเรียน
ในพื้นที่กรุงเทพมหานครเช่นกันค่ะ
ขณะที่ปีนี้นะคะทางสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล

ด้วยการซ่อมแซมและสร้างสุขาให้กับโรงเรียน
โดยเริ่มจากโรงเรียนที่ห้องน้ำซุดโทรม
เนื่องจากเชื่อว่าถ้าเด็กนักเรียนมีสุขอนามัยที่ดี
ก็จะทำให้ประสิทธิภาพในการเรียนเพิ่มขึ้นตามไปด้วย
คือหลายพื้นที่โรงเรียนเนี่ยมีปัญหาในเรื่องของห้องน้ำนะคะ
บางทีเนี่ยห้องน้ำผูกห้องน้ำพังห้องน้ำมีรูแบบนี้

ส่งผลต่อสุขภาพจิตส่งผลต่อสุขภาพกายของเด็กนักเรียน

ทางสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลของเรา
เล็งเห็นให้ความสำคัญกับทั้งครูและนักเรียนไปพร้อมๆกันนะคะ